เรื่องที่จอดรถของบ้านต่าง

โชคดีนะยังโชคดีนะ ไม่เคยเจอ
แต่บ้านหลังนี้นี่หนักมากไม่ใช่แค่คันสองคัน
เขาบอกโอ้โหเพื่อนบ้านจอดอะไรเนี่ย

นี่คือซอยข้างบ้าน ซอยเหรอคะเนี่ย
แล้วเห็นกันศาสตร์ที่ยื่นยื่นมาไหม อ๋อตรงทางสุดทางนู่นน่ะเหรอคะ
เจ้าของบ้านหลังนั้นเขาก็สร้างมาคลุมรถเขาเอง
เอาสรุปเขายึดซอยนี้ไว้จอดรถเรียบร้อยแล้ว
ก็เนี่ยบ้านหลังนี้เขาบอกจะให้เขาทำยังไงเนี่ย
นี่เขาประกาศขายบ้านเลยนะฮะ โอ้โห
พอมีคนแบบแม่เห็นประกบประกาศขายบ้านมาดูบ้านหน่อย

ก็เลยเอาคลิปเนี่ยมาฝากทางเพจต่าง
หรือว่าทางสื่อออนไลน์ต่างหรือว่าสำนักข่าวต่าง

เพราะว่าไม่มีใครแก้ปัญหาให้ได้เลยนะฮะ
ก็นำมาลงเอาไว้นะครับพิกัดบอกว่าคือหมู่บ้านแห่งหนึ่งในพื้น
ตำบลบางรักน้อยอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนี่เจ้าของ
โพสต์นะฮะบอกว่ามีเพื่อนบ้านผิดชีวิตวุ่นวายไม่รู้ว่าที่นี่เป็น
หมู่บ้านหรือเป็นที่จอดรถส่วนบุคคล เพื่อนบ้านเอารถหลาย
คันมาจอดไว้ที่พื้นที่ส่วนกลางเป็นเวลาหลายเดือน แถม
ยังติดตั้งเต็นต์ตอนนี้คนในหมู่บ้านเดือดร้อนกันหมดไม่มี
ใครสามารถทำอะไรได้นิติบุคคลไปบอกเขาก็ไม่ยอมเอาออก ค่ะ
ผู้ชมอาจจะบอกว่าเอ๊ะแล้วเขาขวางตรงไหนบ้างเดี๋ยวดูภาพ
ที่ผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปหน่อยนะฮะที่ทีมข่าวเราลง
พื้นที่ไปคุยกับเจ้าของบ้านเจ้าของคลิป คุณพิสิทธิ์กิติ
โสพลวัดอายุห้าสิบนี่ถ้าดูตรงเนี้ย อันนี้คือซอยด้านใน ภาพ ค่ะ
ภาพกว้างตรงปากซอยเนี่ยนี่เห็นไหม ประตูบ้านของทั้งสองทั้งทั้งสองบ้านเนี่ยจะ
อยู่ตรงที่คุณพิสิทธิ์เขายืนอยู่ อ่าลักษณะแบบนี้ แล้วด้านใน ค่ะ
เข้าไปเนี่ยเขาก็จะจอดรถเอาไว้เต็มเลยแต่บางทีมัน
ล้ำออกมา อืม นี่โอ้โหจอดเหมือนเตรียมขายเหมือนกันนะคะเนี่ย คือคุณพิสิทธิ์บอก
และมันเป็นถนนด้วย คือถนนอาจจะไม่ได้ผ่านเข้าออกก็จริง
แต่ความจริงแล้วพื้นที่แบบนี้ของหมู่บ้านต่างเนี่ยเขาเว้นพื้นที่เอาไว้
อย่างเช่นคุณเข้ามากลับรถ หรือว่าเพื่อนบ้านจะจอดรถกันก็บ้านละคัน ค่ะ

เกิดเพลิงไหม้เหตุฉุกเฉินรถกู้ภัยมารถดับเพลิงมาจอดที่ไหน

คือนี่ทั้งหมดนี่คือของหลังเดียว
หลังเดียว คือเพื่อนบ้านหลังเนี้ยรถเก๋งรถกระบะรถจักรยานยนต์ประมาณสามสิบคัน
สร้างหลังคากันแดดด้วยจอดมาเกือบสองปี

ตอนแรกที่มาจอดเนี่ยบอกเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้กันเนี่ย
รวมทั้งคุณพิสิทธิ์ด้วยบอกโอ้โหขอจอดหน่อยเถอะ
คือโควิดมันเคลื่อนย้ายรถไม่ได้จริง
เดี๋ยวสถานการณ์คลี่คลายเนี่ยจะเอาไปจอดที่อื่น
กลายเป็นว่ายิ่งมากขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำ
พอไปบอกก็นิ่งแล้วก็บอกว่าให้ไปฟ้องศาลเอา
ไปบอกนิติของหมู่บ้านประชุมกันหลายครั้ง
แต่ก็แก้ไขอะไรไม่ได้ตัดสินใจประกาศขายบ้าน
พอมีคนมาดูบ้าน เห็นตรงนี้เข้าไป ค่ะ
ถอยใช่ไหม ไม่เอาแล้วไม่ซื้อเลยปฏิเสธกันหมดเลย
กรรมการก็บอกก็เรียกมาคุยทุกครั้งที่มีการประชุม
เขาก็บอกว่าเขาจะย้ายออกรอให้โควิดหายก่อน
ก็ยังไม่หาก็ก่อนหน้านั้นเขาก็บอกว่าเขาไปซื้อที่มา
แต่ก็ยังไม่เห็นออกเอาออกไปเลย
เขาบอกว่าจะทำหนังสือเตือนแต่ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า
คือเขาเอาไปเตือนใบเตือนไปให้เขาเซ็น
แต่ก็ยังไม่มีไม่มีการย้ายอะไรออกเลย
แล้วเรื่องตรงนี้พี่ได้เคยเข้าไปลองไปแจ้งความอะไรบ้างยัง
ตำรวจก็ไม่รับแจ้งครับเขาบอกเป็นเรื่องของหมู่บ้านเป็นเรื่องของนิติให้นิติหาให้ทางหมู่บ้านเป็นคนจัดการเอง แต่นี่เราฟังจากมุมของเพื่อนบ้านที่เขาประกาศขายบ้านนะฮะ เราก็อยากจะฟังทางฝั่งของเพื่อนบ้านที่เป็นเจ้าของรถคันต่างๆอยู่เหมือนกัน แต่บังเอิญ บ้านวัน ค่ะ
ปิดแล้วก็ติดต่อไม่ได้ อ่าเผื่อพี่เจ้าของบ้านหลังนี้อยากจะชี้แจงอะไรเพิ่มเติมก็บอกทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้นะฮะ บอกมาทางเพจไทยรัฐนิวโชว์ก็ได้ เออว่าเออตกลงมันเป็นยังไง ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
กันแน่ ครับ อืมก็ชี้แจงกันมา คุณผู้ชมดูค่ะ